ตกนรกทั้งเป็นเลยนะเป็นห่วงที่สุดก็คือทั้งลูกแล้วก็น้องชายนะฮะลองไปดูคลิปกันนะ

คือแค่วิญญาณเลยที่ที่ หล่อเลี้ยงและหล่อหลอม
หัวใจเราให้ตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวัน
ทุกคนในนั้นจะจะพูดกันตลอดว่านึกถึงหน้าลูกไว้นะคะ
แม่ใบนึกถึงหน้าลูกไว้นะอย่าเป็นอะไรไป เด็ดขาด
ห้ามคิดอะไรที่ที่แบบ แย่ๆหรือว่า เราต้องคิดอย่างเดียวว่าต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้
คุณผู้ชมครับคุณใบเตยก็เปิดใจนะครับระหว่างที่มีการไลฟ์
นะฮะแล้วก็ร่วมกับคุณออฟฟี่แม็กซิมนะครับมีน้องชายคุณใบเตยมาให้กำลังใจด้วยนะฮะ
ทีมงานเขาบอกว่าเตรียมพิซซ่าไว้ให้นะ
พอคุณใบเตยเห็นเนี่ยบอกว่าหนูอยากกินมากนะเพราะว่าไม่ได้กินมานานมากแล้วนะครับ
จากนั้นก็เปิดใจว่าระหว่างที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเป็นห่วงน้องชายแล้วก็ลูกมาก
รู้สึกแย่ที่ไม่ได้ดูแลพวกเขาในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยคือเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนะครับ
คิดทุกวันว่าวันหนึ่งถ้าออกไปข้างนอกได้อยากเจอหน้าลูกจะขออยู่กับลูก
หยุดทุกอย่างเพื่อทดแทนเวลาที่เสียไปทุกคนในเรือนจำก็พยายามให้กำลังใจปลอบโยนบอกว่าอย่าคิดมาก
อย่าคิดอะไรแย่จนสุดท้ายก็มาคิดได้ว่าเราต้องสู้เพื่อลูกแล้วก็ครอบครัวนะฮะ
คุณใบเตยใส่กำไร อี เอ็ม นะครับมาไลฟ์ด้วยนะฮะ แน่นอนเพราะว่าเป็นคำสั่งของศาลนะครับ
เธอก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าไม่ติดขัดนะ หรือว่าอึดอัดอะไรเลยรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วเลยครับ นะครับ
ถือว่าเป็นแฟชั่นใส่ไปได้ทุกที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรในส่วนนี้ ระหว่างการทำงานคุณออฟฟี่เนี่ยนะครับได้ กอดให้กำลังใจ ไม่มีอะไร หวาน
พร้อมกับบอกว่า สู้ๆ นะครับเรา สาวใต้ เหมือนกัน ทีนี้ แฟนคลับ ก็อยากได้ยินเสียงเพราะๆของคุณใบเตยก็เลยมีการโชว์เสียงหวานๆให้แฟนเพลงนั้นได้หายคิดถึงด้วยนะฮะ ฟังกันสัก นิดนึงครับตัว เราอะ จะไป ไกลได้ แค่ไหน แต่ เราเชื่อ ไม่มีใครรู้หรอกนะว่า